คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะสิบสี่ปีมันมีความหมายแล้วก็มีหลายเรื่องราวเหลือเกินนะคะ
อย่างที่พี่แจ๊คบอกนะฝ่ามรสุมเป็นหนี้ตั้งไม่รู้กี่สิบล้านนะคะแต่ก็ผ่านมาได้
นี่ใกล้วันวิวาเต็มที่แล้วนะคะยี่สิบห้ามกราคมนี้ค่ะ

วันนี้เราก็มาอัปเดตความพร้อมของว่าที่บ่าวสาวคู่ใหม่ของวงการบันเทิงแล้วกัน
รวมไปถึงขอเปิดใจทั้งคู่อีกครั้งเกี่ยวกับมรสุมลูกใหญ่ของชีวิตค่ะ
ถือว่าเป็นมรสุมที่พิสูจน์รักแท้ซึ่งกันและกันได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ
เรื่องนี้ก็สร้างความประทับใจให้หลายคนที่ได้รับฟังมากนะคะ
เรียกว่าฟังแล้วกำลังใจในการสู้ชีวิตแบบล้นหลามเลยค่ะ

มันก็คงไม่มีอะไรที่จะพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ

อันนี้ครบไหมอันนั้นได้ครบหรือเปล่า

คือเรื่องความตื่นเต้นของการเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
น้อยมากกว่าความกังวลว่างานจะเรียบร้อยไหม

กลัวว่าจะดูแลแขกได้ไม่ดี
แต่ว่าแรกก็ยังไม่ตื่นเต้นมาก
แต่พอใกล้วันก็เริ่มคุยกันบ้างแล้วว่าเอ๊ะเราต้องอะไร

แต่ว่าในรายการที่ไปออกเนี่ย

แล้วก็ถล่มทลายมากเลยครับ
ที่บอกว่าแบบเป็นกำลังใจให้เรา

ที่ที่ เรื่องของเราสองคน

แล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้กับหลายคน

จำนวนหนี้ที่ที่เราเสียไป

ว่าเฮ้ยมันคุ้มอะมันคุ้มมากที่

แล้วก็คือทางโครงการของเจ้าของพื้นที่เนี่ย

แล้วคือมันหลายสิบล้านบาทมากเลย
ตอนนั้นเนี่ยเรือนหอสร้างเสร็จแล้ว
แต่ก็จำเป็นต้องขายทิ้งนะคะ
ขายรถด้วยแล้วก็ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต

เสื้อผ้าขอใส่แค่ตัวละร้อยบาทก็พอ

มกราคมที่จะถึงนี้ ไป แน่นอนค่ะ ใช่ ค่ะ